ชายวัยสามสิบแปดปีเมาหรือง่วงไม่แน่ใจนะครับ
แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์มากลางดึกแล้วก็พุ่งชนท้ายรถของกู้ภัยที่จอดอยู่ข้างทาง
สุดท้ายนี่แหละฮะกู้ภัยต้องเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
นี่ครับรถกู้ภัยจอดอยู่ริมทางนะฮะมอเตอร์ไซค์นี่คุณ พุ่งมาชนท้ายเฉยเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนครึ่งนะฮะริมถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขาเข้าพัทยาในอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ
ส่วนรถกู้ภัยที่ถูกชนท้ายเป็นของมูลที่สว่าง
ริบูรณ์เมืองพัทยาจุดชัยพฤกษ์นะครับ
ทีมข่าวของเราไปพบกับอาสากู้ภัยของมูลที่ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
เล่าให้ฟังบอกโหตอนนั้นนั่งอยู่ข้างในนะคุณแล้วได้ยินเสียงรถชนกันดังสนั่นเลยรีบวิ่งออกมาดู
ใช่คุณเพราะว่าจังหวะที่มอเตอร์ไซค์มาแบบ ไม่มีเบรกเลยนะพุ่งอัดเข้าไปแบบเต็มๆครับ
พอเห็นคนเจ็บแบบนี้ก็ต้องช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะนะ
ใช่คนเจ็บคือนายเสมียนทองสืบสายอายุสามสิบแปดปีนะฮะตอนเขาเข้าไปช่วยเนี่ย
ก็ลักษณะเหมือนคล้ายคนเมานะคุณนะแต่ว่าไม่ได้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะฮะ
ยังไม่อยากกล่าวหาเขาเหมือนกันนะครับก็เลยยังไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วเมาหรือหลับในหรืออะไรหรือง่วงนะครับ
ก็มีบาดแผลถลอกฮะทางกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ก็ตอนแรกนะตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่มาชนไม่ยอมไปนะครับ
กู้ภัยบอกว่าไม่งั้นต้องเรียกตำรวจมาเคลียร์นะคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เลยยอมขึ้นรถกู้ภัยคันนี้แหละฮะ
คันที่ถูกชนท้ายนี่แหละครับแล้วก็ให้ไปส่งโรงพยาบาลนะฮะ
แล้วได้รับบาดเจ็บยังไง

เบื้องต้นเราประถมพยาบาลแล้วเรานำ
ใช่ประถมพยาบาลก็ถามตอนแรกถามว่าพี่จะไปโรงพยาบาลไหม

ก็เลยรอเคลียร์เรียกตำรวจมาเคลียร์ให้
พอเคลียร์อะไรเสร็จก็พาไปโรงพยาบาลครับ
เมาแล้วอย่าขับดีกว่าครับเดือดร้อนคนอื่น
แต่เคสเนี่ย รถพังเปิดกระบะไม่ได้
ก็ไม่มีรถวิ่งเหตุแล้วเหลือแต่รถพยาบาลคันเดียว

รถกู้ภัยต้องเอาตัวคนเจ็บไปส่งเองนะครับ
ทั้งที่รถกู้ภัยก็ยังเสียหายอยู่นะครับ